คราวนี้ไปที่ภูทับเบิกนะคะ

อุตส่าห์ขับรถไปตั้งไกลภูทับเบิกนี่ไปยากนะ

นักท่องเที่ยวที่มาอยู่บริเวณเต็นท์ข้างๆเนี่ย

ดังลั่นจนเกือบถึงหกโมงเช้าเลยค่ะ
ใครรู้เบอร์ตำรวจเจ้าหน้าที่บอกผมหน่อยฮะ หนึ่งเก้า

ก็สนุกดีหรอกแต่คิดถึงหัวอก
คนที่เขาฟังเสียงนี้ทั้งคืน เวลาสิ
เขาอยากจะไปแบบดูบรรยากาศความเป็นธรรมชาติ

เราจะเห็นรถแบบนี้ตามอย่างงานวัด

ใช่ค่ะก็ถึงขั้นต้องถ่ายคลิป
เอาไว้แล้วมาร้องเรียนกันในพันทิพย์เลยนะคะ

ไปเที่ยวทั้งทีอย่าทำแบบนี้เลย

แล้วก็ครอบครัวขับรถมาไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร
เพื่อหวังจะมาพักผ่อนที่ภูทับเบิกค่ะ
พอมาถึงจุดให้บริการกลางเต็นต์นอน
กลับพบว่ามีนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เปิดเพลงเสียงดังมาก

เสียงเพลงนั้นก็ไม่ได้เบาลงแต่อย่างใด
ก็เลยไปเจรจากับทางผู้ให้เช่าสถานที่

เพราะเป็นการรบกวนผู้อื่นที่เดินทางไกลมาเพื่อพักผ่อน
แต่โดนกลับพูดมาบอกว่าเจ้าของเครื่องเสียงเขาขอเปิดถึงสามทุ่ม
เมื่อถามต่อว่าเอ๊ะแล้วเปิดเนี่ยเบาเสียงลงให้หน่อยไม่ได้หรือเปล่า
เจ้าของสถานที่ตอบว่าก็เขาขอมาครับ
อะผ่านไปสามทุ่มเสียงเท่าเดิมสาม ทุ่มยังไม่หยุดค่ะ อืม
ขอเลยมาเวลาที่บอกว่าเปิดถึงสามทุ่มใช่ไหม
พอถึงจริงเนี่ยเกือบหกโมงเช้ายังไม่ปิดนะคะ
ทำให้เป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นนะคะ
ไม่มีความเกรงใจเลยที่นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นไม่ได้มาโจ๊งครึ่มกันขนาดนี้
พาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ
โดยเจ้าของกระทู้ค่ะก็ได้กล่าวปิดท้ายว่า
ถ้าจะเที่ยวแล้วรบกวนแบบนี้เนี่ยอย่าไปดีกว่าครับ
ซึ่งหลังจากที่สองคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนก็กล่าวว่าเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้เหมือนกัน

สร้างความรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวคนอื่น
โดยไม่ได้คำนึงว่าคนอื่นเขาก็จ่ายเงิน
เพื่อจะได้เข้ามาพักผ่อนที่นี่เหมือนๆกันนะคะ
ไปเปิดแถวเทคเถอะที่ภูทะเบิกเขาอยากจะไปเที่ยวธรรมชาติ
มันผิดวัตถุประสงค์และการละเทศะนะ
นี่คือเขาจะไปชมวิวสวยไปแบบอากาศเย็น
คือเวลาขึ้นภูขึ้นดอยเนี่ยส่วนใหญ่เขาไป

ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นจุดประสงค์ของ
คนที่ต้องการสีสันและความรื่นเริงยามกลางคืน
เพราะว่าที่นั่นมันก็ไม่ได้มีอะไรให้แบบว่าสีสัน
คุณอยากจะสนุกก็ไปที่ที่เขาสนุก
แต่แอบแปลกใจเหมือนกันที่ทางเจ้าของที่ให้เช่า อนุญาต
มาตรการสำคัญของในสถานที่พักเหมือนกัน นะคะ
อาจจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อแหละว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับเรื่องนี้
แล้วก็ไม่ไปเทคไปผับก็ได้แต่ไปที่ส่วนตัวของคุณ

คือแบบนึกภาพว่าถ้าต้องจะฟังแบบนี้จนถึงหกโมงเช้า
พอจะพอจะรู้สึกได้เลยว่าแบบเส้นเลือดต้องกระตุกแน่นอน
ฟังนิดเดียวมันอยู่แต่ฟังมันแบบไม่ไม่โอเค